นี่มาถึงเรื่องนี้แล้ว
ที่เขาจอดต่อๆกันเนี่ยนะเฮ้ยมันมีความสำคัญกับพวกเขาเหมือนกันนะว่าถ้ามาก่อนเนี่ยต้องได้ที่ดีเลยนะ ปรากฏว่านี่พ่อค้าขายส้มกับทุเรียนอยู่ร่วมกัน ค่ะ
ไม่ได้ซะแล้วครับฝั่งหนึ่งเนี่ยบอกว่าเอ้า ก็ที่ผมได้ที่ตรงเนี้ยจ่ายตำรวจไปแล้ว โอ้โหร้อนถึงสภ.เอ้า บางบ่อสมุทรปราการเลยนะนี่มาดูสภาพที่เกิดเหตุก่อนคุณผู้ชม

ทั้งพี่วินทั้งแม่ค้าต้องมาช่วยกันยกรถเข็นที่มันล้มขึ้นนะฮะ
แล้วก็เก็บข้าวของที่มันกระจัดกระจาย
เหตุการณ์กระทบกระทั่งมันเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
พฤษภาริมถนนรัตนราชใกล้กับตลาดเสริมสุขนะตรงนั้น
เขตเทศบาลบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ

แน่นอนว่าต้องมีพ่อค้าขายส้มมาเกี่ยวข้องแล้วล่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบสภาพความเสียหายตรงร้านขายหมูปิ้งครับ

ศึกระหว่างพ่อค้าขายส้มกับพ่อค้าขายทุเรียน
สอบประคำภรรยาของพ่อค้าขายส้มชื่อว่าคุณรุ่งฤดี
คุณรุ่งฤดีเนี่ยบอกว่าปกติแล้ว
กับสามีจะมาจอดขายที่ถนนแห่งนี้เป็นประจำเลย
และใครมาก่อนก็จอดก่อน
ส่วนใครมาหลังเนี่ยก็ไปต่อท้ายสิ

แต่ก่อนเกิดเหตุนี่แหละรถพ่อค้าขายทุเรียนมากักครับ

สามีเธอก็เลยไปวนรถกลับมา
แล้วก็บอกพ่อค้าทุเรียนเนี่ยพี่ขยับให้หน่อย
เขาจะได้จอดต่อท้ายตามปกติไง
ถ้าจอดตามปกติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่คุณผู้ชม พ่อค้าทุเรียนเนี่ยมาต่อว่าเธอกับสามี
บอกว่าผมมาจ่ายค่าจอดให้ตำรวจไปแล้ว

ก็เลยมีปากเสียงกันกระทบกระทั่งกัน
ลามไปถึงทำร้ายร่างกายกันชุนละมุนเลยครับ
ฟังทางฝั่งพ่อค้ากับภรรยาพ่อค้าขายส้มไปแล้วนะ

พี่พิเศษครับพี่พิเศษแก้วไทยสงฆ์เนี่ยบอกว่า

แต่คู่กรณีสิมาถึงก็วนรถกลับมา
ไม่พูดไม่จาเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ชกต่อยกันเลยฮะ
หนูอะหนูจ่ายอะหนูอะขายทุกวันพี่ขนาดหนูมาหลังเพื่อนยังไม่จอดนู่นเลยที่จริงใครมาก่อนจอดก่อนถูกไหมพี่เพราะที่นี่มันเทศบาลไม่มีใครเป็นเจ้าของ เขาบอกว่าเขาจ่ายให้ตำรวจแต่หนูไม่รู้เขาจ่ายให้ใคร จ่ายจ่ายให้ใครไหมได้จ่าย คือตรงนี้จะเป็น ตรงจอดประจำ
พี่มาขายทุเรียนเหรอ

คู่กรณีจอดขายส้มอยู่ อ๋อ
จอดปุ๊บผมก็เว้นช่วงไว้ให้
คุณผู้ชมเราเปิดให้ฟังทั้งสองฝ่ายเลยนะ

แต่ ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่มันร้อนถึงตำรวจนี่สิเนี่ยเนี่ย

เอ้าก็เขาจ่ายค่าค่าที่จอดให้กับตำรวจไปแล้วอะ
นี่แหละฮะร้อนถึงผู้กำกับสภ.บางบ่อเลย
ท่านยืนยันเฮ้ยไม่จริงนะไม่เป็นความจริง
แล้วจากนี้คงไม่ต้องขายกันแล้วล่ะตรงนี้ล่ะ
เพราะว่าสั่งการให้จราจรไปจัดระเบียบ
ห้ามร้านค้าหรือว่ารถหาบเร่ทุกชนิด
มาขายบนพื้นถนนเด็ดขาดครับ
ป้ายเมื่อสักครู่ก็บอกอยู่แล้วนะว่าห้ามจอดตลอดเวลาใช่ไหมคะเนี่ย

ไม่ควรจะมีตั้งแต่ตอนแรกแล้วไหมถ้าเกิดมีป้ายนี้
อย่างนี้ตำรวจได้ตรวจตราหรือเปล่าใช่ไหมคะ

ถ้าไม่มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสหรือกระทบกระทั่งกันเนี่ย